ว่ามันเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปเรื่อยๆแบบเดิมก็ยังมีนะคะไม่ใช่ ไม่มีแล้วก็เป็นแบบอื่นๆด้วยอย่างวันนี้สามีภรรยาที่มา เปิดปากกับพี่อุ๋ยอะใช่ไหมคะหูคู่นี้โดนไปล้านเก้าใช่ไหมคะ หนึ่งล้านเก้าหมื่นแล้วโดน call center โทรมาบอกว่าเป็นสรรพากร ข่มขู่แล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับที่เขาเคยใช้โครงการคนละอืมครับ อ่าใช่ ล้านเก้าหมื่น อืม ครึ่งอะค่ะทำทีเป็นชวนคงชวนคุยส่งลิงก์ส่งอะไรมาให้เขากดลิงก์แล้วแฮ็กโทรศัพท์ดูดเงินออกไปหมดเลย ครับ
เนี่ยค่ะสองสามีภรรยาคู่นี้ก็เลยไปร้องกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ ว่าถูก คอลเซ็นเตอร์ หลอกอ้างเป็นสรรพากรหลอกลวงข่มขู่เรื่องโครงการคนละครึ่งมียอดที่ต้องจ่ายเพิ่มเติมเพราะว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่เชียงราย วันนี้เนี่ยมาพร้อมทนายรณรงค์มาคุยกับพี่อุ๋ยนะคะกับ รายการเปิดปากกับภาคภูมิที่ไครับ ครับ ทยรัฐทีวีนี่แหละ สองสามีภรรยาคืออุ้มลูกห้าขวบมาบอกว่าตอนนี้ลำบากมากเพราะ ต้องหอบ
ไปนอนวัดนะคะ คือสิ้นเนื้อประดาตัวหมดหนทางทำกินเลยอะเพราะมันคือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตครอบครัวเขาแล้ว
คือขับรถมาจากเชียงรายกันเนี่ยยืมเงิน เพื่อนบ้านมาเพื่อเติมน้ำมัน แล้วทีนี้ เขาก็วาง

อืม
เงินเพื่อนบ้านเติมน้ำมันมากรุงเทพ

ไม่มีเงินจะไปหาที่พักนอนที่ไหนอาศัยนอนวัดนะฮะ

เพื่อมาตามคดีเรื่องที่ตัวเองเนี่ยถูกแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ย
หลอกเอาเงินไปหมดบัญชีเลยหนึ่งหมื่น

นี่ฮะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะ

คือผู้หญิงเนี่ยคือคุณพี่โชติวัน

ผู้ชายคือพี่อนันต์อายุสี่สิบกว่าทั้งคู่
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยทำงานโรงงานที่สมุทรปราการ
ทำงานอยู่ยี่สิบกว่าปีนะฮะ
โรงงานที่สมุทรปราการนะก็เก็บเงินเก็บทองได้พอสมควร
แล้วก็ผ่อนบ้านเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์อยู่
จนกระทั่งมามีลูกสาวคนเล็กนะฮะ
เมื่อปีหก ปีหกศูนย์นะครับ
ก็ตัดสินใจ ว่าเออ เรา ขายบ้านแล้วกลับไปอยู่ที่ เชียงรายกันดีกว่า แล้วทีนี้เขาก็วางสาย ไป เราก็เลย

โดยระหว่างที่ทำงานโรงงานที่สมุทรปราการเนี่ย
ที่บ้านทาวน์ฮาวส์ที่ซื้อผ่อนเอาไว้เนี่ยจนหมดแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ

พอมีลูกสาวคนเล็กก็ขายบ้านแล้วกลับไปอยู่เชียงราย
เพราะว่าพี่โชติวันบ้านอยู่เชียงรายเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ที่แก่แล้ว
ไปทำไล่ทำนาทำสวนอยู่ที่นั่นมีเงินก้อนหนึ่งขายบ้านไปได้เนี่ย
ล้านสอง ก็มากินมาใช้อะไรไปเหลือติดบัญชีล่าสุดเนี่ยคือหนึ่งล้าน
หนึ่งแสน นะฮะเขาก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะนะ ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดก็คือเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
อยู่ที่บ้าน มีเบอร์โทรศัพท์มือถือใครก็ไม่รู้โทรมาเข้าเครื่องของฝั่งของเมีย คือพี่โชติวันฝ่ายหญิงนี่นะฮะที่คุณสุชา
ดาไปคุยด้วย ไอ้เบอร์เนี้ย มันบอกว่ามันคือสรรพากร ผมคุยกับตำรวจไซเบอร์เนี่ย อืม
เขาบอกซึ่งแหมผมก็ไม่รู้ว่ามันไปไปหาข้อมูลจากไหนนะ ค่ะ
มันจะจับจุดในจุดที่มันมันเหมือนกับแทงใจดำเรา
หรือว่ามันตรงกับสิ่งที่เรา ที่เรากังวลอยู่หรือว่ากลัวอยู่ กังวลใช่ไหม
พี่โชติวันผมก็คุยด้วยผมถามว่าพี่พูดกันตรงตรงนะ เออ
เอากันตรงนะไอ้จุดที่มันแทงใจดำเนี่ย
เพราะไอ้คอร์เซ็นเตอร์มันโทรมาบอกมันคือสรรพากรอืม
ตอนที่คุณเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ย คุณใช้โครงการคนละครึ่งด้วย
แล้วคุณไม่ได้เสียภาษีเลยใช่ไหม ซึ่งพี่โชติวันบอกอันนี้ยอมรับ
อืมก็เราก็คิดว่าเราก็ค้าขายธรรมดาทั่วไปขายอยู่ตามซอยตามหมู่บ้าน
โรงงานเราก็เลยไม่ได้ ทำเรื่องของการ เสียภาษียื่นแบบภาษี
ไอ้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยมันบอกว่าเอาอย่างนี้ไม่เป็นไร
ถ้าไม่อยากจ่ายภาษีย้อนหลังเยอะให้ทำเรื่องกดยกเลิก
การเสียภาษีทางออนไลน์ พี่เขาก็เชื่อ อ่า ค่ะ อืม
มันก็บอกว่างั้นเดี๋ยววางสายโทรศัพท์ก่อนนะ
ไม่รู้มันไปได้เบอร์จากไหนแล้วมันรู้ได้ยังไงว่าเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
เคยใช้โครงการคนละครึ่งมันคงมีวิธีไปหาข้อมูลของมัน
ต้องหาข้อมูลมาแน่หรือ เรียกชื่อถูกด้วย
เรียกชื่อโชติวันถูกด้วยเรียกชื่อนามสกุลถูกด้วย
หรือมันเป็นใครที่มีข้อมูลอยู่แล้วอะ มันก็เลยบอกอ้าวเดี๋ยวขอวางวางหูโทรศัพท์ทิ้งก่อนนะ
โทรมาเข้าเบอร์มือถือไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแอดไลน์เข้าไปแล้วเปลี่ยนเป็นคุยกันทางไลน์นะ
มันก็แอดไลน์เข้ามาเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เขาใช้เป็นเบอร์ไลน์ด้วย
พอแอดไลน์เข้ามาปุ๊บ แก๊งคอร์เซ็นเตอร์คนเดิมเนี่ยผู้ชายนะฮะเสียงผู้ชาย
แล้วก็ตามสูตรเลยฮะ ข้อความแรกมาเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีภาพข้อความที่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันส่งให้พี่โชติวันนะครับ
ข้อความแรกเนี่ยแจ้งเลยบอกนี่เป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
เวลาเปิดทำการเท่าไหร่เท่าไหร่ นี่เห็นไหมฮะคุณรัชพร
ค่ะ เห็นไหมคือถ้าใครเจออย่างนี้นะให้รู้ไว้เลยนะว่า
เจ้าหน้าที่สรรพากรเนี่ยเขาเขาจะไม่ส่งข้อความอะไรมาอย่างนี้หรอก
เขาจะไม่ส่งลิงก์ไม่ส่งอะไรมาเขาจะเรียกคุณไปที่นั่นเท่านั้นค่ะ
ระหว่างนี้มันเปิดสปีกเกอร์โฟนคุยกับพี่โชติวันนะ
แล้วก็บอกให้กดอย่างนั้นกดอย่างนี้นะ
โดยมันส่งลิงก์มาด้วยลิงก์หนึ่ง
แล้วพี่โชติวัน คือพี่โชติวันบอกก็ไม่รู้ว่ากดหรือไม่กดนะ
มันเดี้ยงไปเลยคือมันนิ่งมันแข็งไถไถเถยจิ้มเจิ้มอะไรไม่ได้เลย
แต่ลำโพงยังเสียงดังอยู่นะ

ระหว่างนี้ครึ่งครึ่งชั่วโมงได้ ที่โทรศัพท์มือถือ ปิดไม่ได้ไถไม่ได้ ค่ะ
มันเดี้ยงแข็งไปเลยเนี่ยนะ มันค้างไปเลยเนี่ย ค้างไปเลย
ทำไมขายไม่ดีล่ะทำไมถึงปิดร้านก๋วยเตี๋ยวทำไมถึงมาอยู่เชียงรายล่ะคือคุยต่างๆนานา
เบี่ยงเบนหลอกล่อความสนใจไป
สุดท้ายอยู่ดีคุยตั้งแต่ห้าโมงครึ่งไปถึงหกโมงเย็นนะเจ็ดธันวาคม
แต่ว่าสามีเนี่ยทำอะไรไม่รู้อยู่หลังบ้านอยู่ในคงในครัว

มันบอกอ่าเสร็จแล้วครับบอกเสร็จแล้วครับ

ที่คุยคุยกันเนี่ยทำระบงระบบอะไรในการยกเลิกการเสียภาษีย้อนหลังเสร็จแล้วครับ

แล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนเนี่ยสิบเจ็ดห้าสิบกว่าจนสิบแปดหนึ่งนาทีอ่าเนี่ย

มันก็โทรวีดีโอเขาอะไรสุดท้ายเนี่ยพี่โชติวันบอกค่ะ

เออ แล้วก็วางสายกันไป

ระหว่างเนี้ย พอวางสายไปเสร็จปุ๊บ
แม่มันจะบอกว่าโชคดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
เพราะปกติแอปพลิเคชันของแบงค์ที่แกฝากเงินเอาไว้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
แต่ว่าตอนเช้าเบิกไปหมื่นหนึ่งแล้ว เหลือหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเนี่ย ค่ะ อ่า
ว่าถ้ามียอดเข้ายอดออกอะไรให้ส่งข้อความมาเตือนอะไรอย่างนี้ไม่ได้สมัครไว้
แต่บังเอิญมันมีโฆษณาประชาสัมพันธ์ของแบงค์ที่มันเด้งเข้ามา ค่ะ
ด้วยวิสัยที่แกบอกอะไรเด้งมาแกก็ลองแกก็จะกดดู
มันก็ไปขึ้นที่หน้าแรกที่บัญชี

วิ่งไปบอกผัวอยู่หลังบ้าน
คนตกใจกันหน้าตาตื่นไม่รู้จะทำยังไง
โอ้โหแบงค์เวลาแบงค์มันปิดแล้วเนี่ย

ตำรวจก็ส่งมาที่ไซเบอร์ตำรวจส่วนกลาง
ตำรวจส่วนกลางไซเบอร์ก็มาตามเรื่องย้อนไปที่ให้ไปศูนย์ไซเบอร์ที่เชียงใหม่
คือมันวนอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เจ็ดธันวาคม จนแกตัดสินใจขึ้นมากรุงเทพ
แกก็ขับรถขึ้นมากันสามคนพ่อแม่ลูกลูกคนโตเรียนอยู่มาไม่ได้
ไม่มีที่นอน เงินค่าน้ำมันรถก็ไม่มีไม่มีเงินติดตัวแล้ว ค่ะ
ก็ยืมชาวบ้านมาแล้วก็มานอนอยู่วัด มีเสียงไหมฮะถ้ามีเสียงลองฟังฟังพี่เขาหน่อย
เขาเขาเป็นบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่คือว่าต้องการยกเลิกภาษีซึ่ง
ซึ่งของเราก็ยังไม่ได้ยกเลิกภาษีคนละครึ่งที่เราทำกับโครงการของรัฐนะคะ
ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ไปยกเลิกพอดี
แล้วทีนี้เราเจอภาวะเศรษฐกิจที่ว่ามาขายไม่ได้คือว่ามันขาดทุน

แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าถ้าไม่ยกเลิกภาษีก็คือ
มันจะต้องมีเสียภาษีเยอะคือภาษีทั้งรายเดือนรายปีอะไรอย่างนี้
ถ้ายกเลิกก็คือยกสามารถยกเลิกในออนไลน์ได้เขาว่าอย่างนี้
เราก็คิดว่ามันไม่เกี่ยวกับเงินเราเพราะว่าถ้าเงินเรามันเราต้องบอกรหัส

คือเตือนกันทุกวันเตือนกันแล้วเตือนกันอีกเลยนะครับ
ทีนี้เนี่ยครอบครัวนี้เขาบอกเขาสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วอะ
ก็เงินเก็บทั้งชีวิตเขาอะจากล้านกว่าเหลือศูนย์อะ
นี่พี่โชติวันบอกลูกชายโทรมาบอก นี่บ้านนี่ไฟจะถูกตัดไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ
นี่ฮะคุยไปก็ร้องไห้ไปแกบางทีแกบอกแกร้องจนน้ำตาหมดแล้ว อืม

ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะครับ
บอกว่าความจริงแล้วเคสนี้เนี่ยเชื่อว่าจะสามารถตามจับตัวคนร้ายได้นะ
ตอนนี้ตำรวจไล่ไปถึงบัญชีบัญชีหนึ่งแล้วที่โอนเงินไปบัญชีโอนไปสองครั้งนะฮะ

ระหว่างที่ว่าโทรศัพท์เขาเขาค้างไว้เนี่ยแล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ย

นาที เนี่ย

ชื่อนามสกุลมีเป็นบัญชีม้า

แล้วมันก็โยกเงินออกจากบัญชีม้า

เอาละจะถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
จะถูกแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์

แต่ทำไม

แบงค์เนี่ยมันควรจะมีอะไรที่มัน
มากกว่านี้ไหม เอาลองฟังนะฮะ อืม

คำถามแรก ธนาคารแห่งนี้เขาตั้งวงเงินในการโอนต่อเดือนต่อวันเอาไว้แค่ สามหมื่น บาท
ทำไมคนร้ายสามารถที่จะไปปรับวงเงินเองได้

คำถามที่สองเขาไม่ได้เป็นคนถอนเงินเอง
ในสัญญาการฝากทรัพย์ตามกฎหมาย
เมื่อเจ้าตัวที่ฝากทรัพย์ไม่ได้เป็นคนทำธุรกรรมเอง
ธนาคารให้เงินไปผิดคน ธนาคารเป็นผู้เสียหาย ที่ทนายรณรงค์ตั้งข้อสังเกตนะฮะ ว่าเอาอย่าง คุณอรัชพรตั้งวงเงินเอาไว้ สามหมื่น บาทเหมือนเหมือนพี่โชติวันอะ ซึ่งคนร้ายมันไม่สามารถโอนหนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น ได้อยู่แล้ว แต่มันเปลี่ยนแปลงวงเงินในแอป ซึ่งมันไม่มีการยืนยันย้อนกลับมาเหรอ ค่ะเวลาโอนเนาะ ใช่เพราะมันจะเกินวงเงิน อืม
คนร้ายมันก็ได้ไปหมดมันก็เลยมันก็เลยสามารถยืนยันกับแอปของแบงค์ได้

ส่วนตำรวจนะครับพันธมตเอกพงพิเชษนินจันท
ภูมิกับการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
บอกว่าเดี๋ยวจะรับเรื่องนี้ไปตรวจสอบและดำเนินการในการช่วยเหลือให้

แต่ก็ฝากบอกประชาชนด้วย
ว่าวิธีการนี้เนี่ยที่ทางพี่โชติวันเจอ
ก็คือคนร้ายพยายามหาวิธีการในการคุยกับเรา
แล้วก็หลอกให้เราใช้ไลน์

เพื่อมันจะเอาโปรแกรมของมันเนี่ยเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์เรา
คือเหมือนเป็นการควบคุมเครื่องของเราจากเครื่องอื่นนะคะ
เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำได้ง่ายที่สุดในการป้องกันก็คือ

แล้วยังพอกลับตัวทันเนี่ย
ท่านบอกว่าถ้าเกิดโทรศัพท์ยังไม่เดี้ยงไปเลย

รีบปิดโทรศัพท์หรือว่าเปิดไปใช้โหมดเครื่องบินโหมดไฟล์โหมดทันที

คนร้ายมันก็จะรีโมทอะไรกับแอปพลิเคชัน

อ่า ที่เหลือก็ ผมก็ได้แต่เอาใจช่วยแล้วก็ให้กำลังใจไป
เพราะว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนไทยเนี่ยมากมายโอ้โหเยอะแยะไปหมด
จนไม่รู้ว่ามีสักกี่คนที่ได้เงินคืนจริง
ใช่ค่ะแล้วก็เอาจริงมันก็คนไทยด้วยกันอะ
เพราะไม่งั้นพูดภาษาไทยคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกนะคะ